เล่ากันอยู่ที่เรื่องของการใช้บริการรถสาธารณะต่าง
คราวนี้มาถึงคิวรถเมย์บ้าง
แต่พูดถึงรถเมย์ปั๊บเนี่ยอย่าเพิ่งตั้งแง่นะ

แต่ว่าคราวนี้เรื่องดีมันยังมีอยู่นะคะ
จะพาไปดูคุณป้าที่เป็นกระเป๋ารถเมย์สายนี้

คนเขาโพสต์ค่ะแชร์เรื่องราวสุดประทับใจ

คุณป้ากระเป๋ารถเมย์อายุหกสิบเอ็ดแล้วนะ
แต่บริการแบบระดับห้าดาวเลย
พูดภาษาอังกฤษสปีกแบบไฟแลบ
ฟุต ฟิตฟอร์ไฟ แบบสุดยอดมากอะ โอ้โ ห
นี่คือภาพนี้ค่ะที่มีการแชร์ในโลกโซเชียล
เขาโพสต์นี้ยาวมากจริงคุณสืบสกุล
เดี๋ยวฉันจะดิฉันจะอ่านให้ฟังนะคะ
คือก็แชร์เรื่องราวของคุณป้ากระเป๋ารถเมย์รุ่นเดอะนี่แหละ
คล่องแคล่วพูดภาษาอังกฤษไฟแลบ
แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับผู้โดยสารได้

บอกว่าขึ้นรถโดยสารสาธารณะปรับอากาศสายห้าสองสี่ จะเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงรุ่น ที่แถวๆข้าวสาร แล้วก็ในรถเนี่ยค่ะ บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองนอกเลย เพราะว่า ใช่ ชาวต่างชาติเนี่ยเต็มรถเลยนะ ครับ จอกแจ๊กจอแจไปหมด
มีอังกฤษเอยจีนเยอรมันฝรั่งเศส

แต่ทีนี้พอหันมาเจอกับพนักงานเก็บค่าโดยสาร

คุณป้ากะปีกระเป๋ารถเมย์อายุหกสิบเอ็ดปีเนี่ยยังคล่องแคล่วนะ
ใช่แล้วพอรถจอดเนี่ยนะ

โอเค ชาวต่างชาติก็จะทยอยขึ้นรถมา
ทีนี้พอเก็บเงินเนี่ยคุณป้าก็จะพูดอีกอ้าว

ก็เธอก็จะตะโกนบอกในนี้เขาเขียนเป็นแบบนี้เลยนะ

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยปั๊บเนี่ยคุณป้าเขาก็พูดเพราะนะ
มีค้ามีขาขยิบชิดในด้วยค่ะ

เรื่องราวนี้ถูกแชร์ไปเยอะเลย

ถ้าดิฉันได้นั่งสายนี้ถ้าเราได้นั่งสายนี้
มันคงทำให้รู้สึกว่ารถติดเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องรองไปเลย
เพราะว่าได้ดูเรื่องราวของคุณป้าแล้วคุณป้าเขาก็น่ารักจริงค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบว่าเรื่องนี้มันมีการโพสต์ตั้งแต่เมื่อไหร่
ปรากฏว่ามีการโพสต์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะเวลามันผ่านมาตั้งกี่เดือนแล้วล่ะคุณ
เดือนเผลอสำเนียงสำเนิง
ตอนนี้คุณป้าอาจจะเป๊ะเหมือนเจ้าของภาษาแล้วก็ได้
นี่ค่ะคนก็สร้างความประทับใจนะคะ
แล้วก็ในแฮชแท็กของข้อความที่โพสต์
เขาก็บอกว่าใครอมยิ้มแล้วช่วยกันแชร์ให้ถึงหน่วยงานของป้าเลยนะครับ
แล้วบอกด้วยนะปลป้าชื่อปรานีรถเบอร์
สี่ อะสาย ห้าสองสี่ นะคะ ใช่แล้วค่ะ ปอนะครับ ห้าสองสี่ เนาะ ครับ
ดีจังเลยมีข่าวดีแบบนี้บ้างนะครับ